คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมกำลังเดินเดินอยู่

ถูกต้องนะคะนี่คือวิธีที่ถูกต้องที่เวลาเจอของที่ตกอยู่
ของมีค่าหรือว่าเงินทองก็ตาม
เหมือนกับสาวใหญ่ชาวจังหวัดชนบุรีคนนี้
เจอเงินตกอยู่ริมถนนตั้งหมื่นนึง
ก็รีบไปมอบให้กับตำรวจช่วยตามหาเจ้าของเลยนะคะ
นี่คือนางกาญจนาวาปีเนวัยสี่สิบสองปี
ชาวตำบลบ้านบึงอำเภอชาวตำบลบึงอำเภอศรีราชาค่ะ

เก็บได้ให้กับจ่าสิบตำรวจสมโพธิคำสุข
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสถานีตำรวจภูทรน้องขาม
เพื่อจะให้ไปประกาศหาเจ้าของ

ตอนที่กำลังจะเดินข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม

สัชกรหญิงทาสินีอภิญญพาณิชย์

คุยกันแล้วก็ตัดสินใจว่าเอาไปแจ้งตำรวจกันดีกว่า
พอดีมาซื้อยาที่ร้านขายยาค่ะ

ดูรถเสร็จแล้วก็เห็นเงินจำนวนหนึ่งตกอยู่

ก็เลยมาปรึกษาร้านขายยาว่าจะทำยังไง
เสร็จแล้วมานับดูก็ได้เงินจำนวนหนึ่ง

ก็เลยโทรไปแจ้งให้ตำรวจมารับเงินไปค่ะ
รู้สึกยังไงครับที่เจอเงินแล้ว
แล้วนำส่งคืนให้กับเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยครับ ค่ะ

พอเห็นจำนวนเงินเสร็จแล้วก็

ก็เลยแจ้งให้เขามารับกลับคืนไปค่ะ
อยากจะฝากคนที่เจออย่างนี้

นึกสงสารเขาก็เอาเงินนำคืนเขาดีกว่าค่ะ คนไทยน่ารักนะ คนดีแบบนี้ไทยรัฐทีวีขอแสดงความชื่นชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจ
ใครก็ตามล่ะที่เจอไม่ว่าจะเป็นเงินหมื่นเงินพันเงินร้อย

บางคนอาจจะมองว่า ยี่สิบ บาทร้อยเดียว
บางคน ยี่สิบ บาทร้อยเดียวมีความหมายมากนะคะ
จริงคุณร้อยหนึ่งเนี่ยก็กินข้าวได้หลายมื้อ